แต่มันฮิตไม่ใช่แค่คนฮิตนะ
ฮิตไปถึงน้องตัวนี้
เป็นไง
ปั๊บปั๊บปาม เท่สุด
จริงอะไรมันจะเฟี้ยวเงาะขนาดนี้คะคุณ

เรียกหมาบอดจะกระไรอยู่ เสี่ยงนิดนึง

น้องอยากเล่นเล่นเองไถเอง

เห็นป่ะ เล่นจนคนงง
นี่คุณดูแผงลอตเตอรี่ทั้งแผงไม่สนใจลอตเตอรี่แล้ว

ตามแบบสถานที่ต่างเดี๋ยวนี้ห่างสรรพสินค้าลานจอดรถดาดฟ้า
แต่ละสถานที่เขาก็มีการแบบเปิดให้เราไปออกกำลังกายด้วยการเล่นบอร์ดต่างแบบนี้ได้นะคะ
แต่ว่าเขาก็จะมีกฎกติกามารยาทยังไงก็ดูก่อนละกัน

ติดมากเลย วันไหนไม่ได้เล่นจะมีอาการหงุดหงิดเลย

แข้งขวาเลยค่ะ อ๋อคันแข้งขวาอยากจะเล่นสเก็ตบอร์ด

เห็นไหมอย่าไปกวนเขามากนะคุณ